ก็ขอขอบคุณนะครับ พ่อแม่พี่น้องสื่อมวลชนที่มาทำข่าวพวกเราในวันนี้นะครับ
วันนี้ผมเดินทางมากับ ผู้ต้องหาคนอื่นนะครับ
เพื่อมารับฟังคำสั่งของอัยการว่าจะส่งฟ้องขึ้นสู่ชั้นศาลหรือไม่นะครับ
ถ้าอัยการมีคำสั่งให้ส่งขึ้นฟ้องในชั้นศาล
ก็จะต้องเดินทางไปในกระบวนการต่อไปซึ่งซึ่งนั่นก็คือศาลแขวงนะครับ
นั่นก็คือกระบวนการในวันนี้รับฟังคำสั่ง
ของอัยการครับ เบื้องต้นเรายังยืนยันใน คำปฏิเสธเหมือนเดิมใช่ไหมคะ ใช่ครับ

ยังยืนยันเรื่องความเป็นธรรมความบริสุทธิ์ใจของเรานะครับ

เป็นสิทธิที่ชอบธรรมของพ่อแม่พี่น้องประชาชน

หากสั่งไม่ฟ้องนี่คือจะเดินหน้าชุมนุมต่อไหมครับ

ถ้าหากอัยการสั่งไม่ฟ้องจะเดินหน้าจับ ต่อไหมครับคือ
คือฟ้องหรือไม่ฟ้องกับการ
การรณรงค์ทางการเมือง

ว่าเราไม่ถอยแล้วก็ไม่ทน

ผมยกตัวอย่างอย่างหนึ่งที่แสดงให้เห็นว่า

กับอำนาจที่สืบทอดมาจากการทำรัฐประหารจริงๆ

เมื่อวานนะครับในสภาผู้แทนราษฎร
อาจารย์ปิยบุตรแสงกนกกุลได้ยื่นญัตติ ขอตั้งกรรมาธิการวิสามัญเพื่อศึกษา การ ต่อต้านการทำรัฐประหารในอนาคต
ซึ่งก็ได้มีการอภิปรายกันไปอย่างกว้างขวางในเมื่อวาน
นั่นก็เป็นหนึ่งตัวอย่างที่แสดงให้เห็นว่าพรรคอนาคตใหม่จริงจังในการ ต่อสู้เพื่อสร้างประชาธิปไตยที่ยั่งยืน
ปทุมวันเพิ่งได้รับสำนวนสอบสวนจากพนักงานสอบสวนสนปทุมวันกรณีคดีของ
ธนาธรกับ กลุ่มเพื่อนที่ถูกกล่าวหาว่า

ซึ่งจะเป็นการพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของเรานะครับ
ก็เลื่อนไป ฟังคำสั่งอีกครั้งหนึ่ง
ในวันที่ สิบเจ็ด มีนา ปีนี้นะฮะเวลา สิบนาฬิกาครับ
วันนี้ก็คือยังไม่ฟ้อง